ถึงแฟนคลับก็นึกถึงน้ำจิตน้ำใจของแฟนคลับที่เวลารักใครรักศิลปินคนไหนเนี่ยทุ่มกันสุดตัว
สมัยนี้เขาฮิตอยู่อย่างหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
ส่งกันไปเลยค่ะมาในรูปแบบรถเสิร์ฟอาหารเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ
แต่ละเมนูที่เขาส่งไปเสิร์ฟถึงตัวดาราเด็ดทั้งนั้นเลยค่ะ
วันนี้เราก็เลยจัดรวมมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมถึงที่ไปชมกันเลยค่ะ
ส่งให้เหล่าศิลปินดาราที่พวกเขาชื่นชอบ
เหมือนเป็นการแสดงความยินดีกับการเริ่มต้นงานใหม่
ได้รับความนิยมในประเทศเกาหลีเมื่อ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา
ส่วนที่ประเทศไทยบ้านเรานั้นก็เริ่มมีกระแสฮิตด้วยเหมือนกันค่ะ
แบบจัดเต็มจัดใหญ่มาเป็นคนแรกเลยก็คือ
กราฟคณาวุฒิวันบวงสวงละครเรื่องแรกที่ประเดิมกับวิกพระรามสี่
ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คันรวด มีครบทุกเมนู ทั้งของคาวของหวาน
ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นอาหารโปรดของหนุ่มกราฟทั้งนั้น
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้ง พิซซ่า ไอศครีม สเต็ก ข้าวหมูแดง
หรือจะเป็นพวกน้ำหวานต่างก็ถูกนำมาเสิร์ฟถึงที่
และนี่ไม่ใช่จากแฟนคลับชาวไทยเท่านั้น
เพราะแฟนคลับต่างชาติเองก็ขอส่งกำลังใจมาในรูปแบบนี้เช่นเดียวกัน
ด้านหนุ่มหล่อแห่งวิกหมอชิดอย่างมิคทองระยา
ที่มีฐานแฟนคลับเหนียวแน่น
ก็ได้รับน้ำใจน่ารักจากกลุ่มคนรักมิก
เสิร์ฟผัดไทยมาเป็นคันรถแบบนี้
จอดถึงที่กองละครได้อิ่มท้องกันทั้งเพื่อนพ้องนักแสดง
รวมถึงทีมงานก็เช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มมิกก็เคยอยู่ในฐานะผู้ให้
ทำรถฟู้ดทรัคบ้ายอออกไปแจกอาหารพี่น้อง
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มาแล้ว
และการได้เป็นผู้รับจากแฟนคลับในทุกครั้ง
เป็นสิ่งที่ทำให้ประทับใจมากเลยทีเดียวค่ะ
มาให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าดีนะครับคือไม่ใช่แค่เราได้ทานแต่ว่าพี่ๆที่กองที่แบบเขาทำงานร้อนๆกันทั้งวันเขาได้ทานน้ำเย็นๆชื่นใจได้แบบได้ทานผัดไทยอร่อยๆอย่างเงี้ยผมว่าโอเคทุกคนเขาก็ happy มากเราเราไม่เราไม่เคย request เลยครับเขาเขาแบบ
ตั้งใจทำมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ดีใจครับแล้วก็ขอบคุณเขาตลอดล่าสุดเนี่ยผัดไทยกุ้งสดอร่อยมากครับ ผัดไทยเป็นผัดไทยแล้วกุ้งตัวใหญ่มากมันแบบแน่นๆเลยฮะโอ้โหแล้วแบบ ทานแล้วโอ้ชื่นใจ

ในเวลาที่แบบเราเหนื่อยเราร้อนอะไรอย่างนี้ครับ
พอเรานึกย้อนกลับไปตอนนั้นที่เราเป็นผู้ให้
แล้วเราก็แบบมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกดีมากพอ
พอเราเป็นผู้รับแล้วเราดีใจอะไรอย่างนี้ครับ
กระจายเป็นวงกว้างในวงการบันเทิงบ้านเรา
ดาราหลายต่อหลายคนก็ต่างได้รับน้ำใจน่ารัก
ทั้งนางเอกสาวนุ่นวรนุษย์
กับเมนูเครื่องดื่มเย็นเติมความสดชื่น
เช่นเดียวกับพระเอกหนุ่มบูมกิดกล้อง
หรือจะเป็นวันคล้ายวันเกิดปีนี้ของนางเอกสาว
ทิสาวริธิสาเมนูเด็ดเลยก็คือ
น้ำหวานเติมพลังและเฟรนด์ไฟล์ที่เธอชื่นชอบ
รวมไปถึงบ้านของคู่จิ้นต่าง
ก็ส่งเมนูเด็ดเอาใจเหล่าดาราไว้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมอาหารญี่ปุ่น
เค้กผลไม้บาร์บีคิวขนมปังหน้าต่าง
และนี่ก็เป็นสิ่งที่แฟนคลับตั้งใจมอบให้
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการแสดงออกถึงกำลังใจ
และสนับสนุนดาราในดวงใจของพวกเขานั่นเองค่ะ
อุ้ยน่ารักเนาะ
คลับทุกด้อมเลยน่ารักมากจริง
คุณผู้ชมเราเห็นแล้วหิวเลยอะ ใช่

ส้มตำก็ดีนะคะแซวกันไป